ถ้าอยู่ภายใต้มาตรการนี้อาจจะจัดได้
คือเรื่องนี้เนี่ยทางโฆษกสำนักนายกก็คือ
นายธนกรวังบุญคงชนะเป็นคนออกมาบอกเอง
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกเลยว่า
ยังไม่มีนโยบายห้ามจัดกิจกรรม
ประชาชนยังเดินทางข้ามจังหวัดได้
แล้วก็ที่สำคัญก็คือกลุ่มเสี่ยง
ผู้สูงวัยที่อายุหกสิบปีขึ้นไป
ผู้ป่วยจากกลุ่มโรคร้ายแรงโรคมะเร็ง
ทางเดินหายใจเรื้อรังหัวใจหลอดเลือดไตวายเรื้อรัง
หอดเลือดสมองโรคอ้วนเบาหวาน

แล้วก็ผู้หญิงตั้งคันผู้หญิงตั้งท้องไปฉีดซะ

แต่เขาบอกว่าไอ้เรื่องที่ว่า
ความมาตรการความปลอดภัยช่วงเทศกาลสงกราน

จะนำเข้าสู่ที่ประชุม สิบแปด มีนาคม
เพื่อผ่อนคลายกิจกรรมนะคะ
ไม่ใช่เพื่อแบบเข้มข้นนะ

ซึ่งคาดว่าประชาชนน่าจะได้ใช้ชีวิต

นี่แหละ ดูเหมือนจะเป็นข่าวดี

ใช่แต่ประเด็นคือผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น

ต้องยังคงเฝ้าระวังตั้งกาดกันสูงหน่อย